ยังอยู่ที่รั้วโรงเรียน
แต่ทีนี้เป็นเรื่องของนอกการเรียนการสอนแล้วนะคะ

ทำไมเราเต้นไม่ได้หรืออายุเราเกินเราเลยเต้นไม่ได้นะ คุกกี้
กี้เสี่ยงทายคุกกี้เสี่ยงทายบอกเลขได้ไหม?

เป็นคุกกี้เสียงทายก็คือเวลาเขาทานอะไรออกมาข้างในมันจะมีกระดาษ
และจะเสี่ยงทายว่าโชคเราจะเป็นอะไรตอนนี้

ตอนนี้นะคะหลายคนเนี่ยโคเวอร์เต้นไปแล้ว
รายล่าสุดเป็นอาจารย์สอนวิชาบัญชี
โคเวอร์คุกกี้เสี่ยงทายสอนนิสิตในห้องเรียน
เขาบอกว่าตอนนี้อาจารย์กลายเป็นเน็ตไอดอลคนใหม่แล้วนะ
เพราะยอดชมใกล้สองล้านเต็มทีแล้วค่ะ

สลับมาเป็นล่าง โอเคไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่โอเคหันมา

เพื่อการจัดการของคณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคามเด้อ
และ ฉันเคยเรียนที่นี่ ใช่ ครูที่เต้นเป็นด็อกเตอร์ด้วย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดรยานิน ตั้งพินโยพุทธิคุณ
ตอนนี้กำลังสอนสอนเรื่องต้นทุนที่มีลักษณะเหมือนการปั้นข้าว
นิสิตก็เลยขอให้อาจารย์เปิดเพลงแล้วก็เต้นให้ดูหน่อย
พร้อมถ่ายคลิปมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊คของนิสิตนี้นะก็คือนิสิตชื่อบุญจูเนรมิตตอนนี้
คนดูหนึ่งล้านเก้าแสนคนแล้วก็มีการแชร์เพิ่มเติมออกไป
ครั้งก็ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก อืม
ว่าอาจารย์บอกว่ากลัวนิสิตง่วง

ช่วงบ่ายบ่ายกลัวนิสิตง่วง
ก็เลยต้องสอนให้กระปี้กระเป๋าแบบนี้แล้วดูสิอาจารย์เขามีอะไรน่ารัก

ก็เลยอยากจะให้คือนักเรียนเป็นกันเอง
พอเป็นกันเองแล้วสนใจในเรื่องเรียน
มันก็จะทำให้เรียนดีมากยิ่งขึ้น
บางทีถ้าสมมุติว่าสอนแบบตรงพูดแบบวิชาการเกินไป
ง่วงสองยากไม่เข้าใจ

โดดเรียนหกลาออก
ไม่ใช่มันลามปามไปถึงนั่นเลย
เอาแค่เหนื่อยกับง่วงก็พอไม่เข้าใจก็พอ
อันนี้อาจจะทำให้เริ่มจากการสนใจ
พอสนใจแล้วก็อยากจะเรียนมากขึ้นก็จะได้เข้าใจไงคะ

กลายเป็นโอ้มุมข้างเราก็เต้นไม่เป็นเราเต้นผิดถูกไง